ถ้าเกิดว่ามีฝนพร่ำแล้วจิบกาแฟ
กาแฟหอมบรรยากาศดี
วันนี้ก็เลยจะชวนคุณผู้ชมไปจิบกาแฟยามบ่ายกัน

เชิญอะไรเลยคุณผู้ชมสามารถไปได้เลย
แล้วที่นี่เนี่ยพื้นที่เขากว้างมาก ยี่สิบกว่าไร่ใช่ฮะ
แล้วเมื่อกี้เห็นนะโอ้โหทุ่งย่าเขียวขจีข้างหลังเป็นภูเขา
โอ้โหคือวิวดีมากจริงคุณผู้ชมเจ้าของเนี่ยเขาผุดไอเดียมา
เอาคฤหาสมูลค่าเป็นร้อยกว่าล้านเนี่ยมาเปิดเป็นร้านกาแฟ
แล้วคุณคิดดูสิเวลาเข้าไปนะถ่ายภาพแล้วเห็นเขาข้างหลังไหม
เขาข้างหลังเนี่ยคือผาเขาแร้งค่ะคุณผู้ชม
เป็นคาเฟ่นะชื่อร้านว่าคาเฟ่เคียงผา
คาเฟ่ ใช่ แล้วเนี่ยถือว่าเป็นที่ฮือฮาของชาวราชบุรีมาก ชื่อเขาจริง
ดูคนไปเพียบขนาดนี้คนราชบุรีเองเนี่ยก็ก็ไปกันเยอะ
นักท่องเที่ยวก็ไปกันเพียบเหมือนกันค่ะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยนะคะ
แล้วเข้าไปเนี่ยร่มรื่นมากเพราะว่ามีต้นไม้เยอะ
เมนูร้านอาหารดูสิมีอะไรให้เลือกกินเยอะมากจริง
กาแฟสดบิงซูอาหารไทยอาหารอิตาเลียน
สำหรับเมนูยอดนิยมนะคือข้าวกระเพราคั่วหมูห่อไข่
แล้วราคาคุณผู้ชมอย่าเพิ่งคิดว่าแบบโอ้โหสถานที่มันดูแพง
เนี่ยจานนี้มันกี่ร้อย จะบอกให้ว่าจานนี้แปดสิบเก้าบาท โอ้
เออ ใช่ค่ะ น่าทานและให้เยอะด้วย เออสวยด้วย
อันนี้อันนี้คนคนที่ไป คนที่ไปชิมที่คาเฟ่แล้วกาแฟสดเนี่ยเริ่มต้น ห้าสิบ บาท
แพงสุดเจ็ดสิบห้าบาทโอ้ยดื่มกาแฟกินอาหารอร่อย
แล้วบรรยากาศดีแปลว่าเราจ่ายหลักสิบนี้
เราได้วิวราคาเป็นร้อยล้านพันล้านเลยนะคะที่นี่เนี่ยเพิ่งเปิด
แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยอะเจ้าของร้านเขาบอกว่า
เป็นมรดกของครอบครัวตั้งใจจะมาเปิดเป็นคาเฟ่
เพราะว่าช่วงโควิดสิบเก้าไงคุณคนตกงานเยอะไม่มีงานทำ
ลูกก็ไปเรียนต่อต่างประเทศไม่ได้ก็เลยคิดว่าเออ
ไหนเรามีพื้นที่อยู่แล้วไม่ต้องไปเช่าใคร
ก็เลยเอาพื้นที่คฤหาสตรงนี้มาเปิดเป็นร้านกาแฟ
และที่สำคัญส่วนตัวชอบกาแฟหอมอยู่แล้วด้วย
ก็เลยเกิดกลายเป็นเคียงผาคาเฟ่ค่ะ ครับ
เห็นไหมการเดินทางไม่ยากเลยคุณผู้ชม

ราชบุรีเนี่ยก็สามารถไปได้เลย
เพราะว่าร้านอยู่ติดกับหน้าผาของภูเขาภูเขาแรงนั่นเองค่ะ
ใช้เส้นทางเดียวกันกับถนนราชบุรีวัดหนองหอยเลย
และที่นี่คุณเห็นแบบนี้นะมีกาแฟแล้วมีอาหารอิตาเลียนแล้วใช่ไหม
เขากำลังจะเปิดเป็นโซนซีฟู้ดปิ้งย่าง โอ้โห
โอ้โหบรรยากาศจะดีมากเลยอะปิ้งย่างกันท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้
โอ้โหดูสิแค่ไปดูบรรยากาศนะคุ้มแล้วนะ
ใช่ค่ะ เออนะครับก็เชิญชวนท่องเที่ยวนะฮะ